เริ่มที่ลีลาของกิติพงศ์โพชัยดาวเตะสุราธานีที่ดวนกับศรีปฐุม

ตัวใหญ่แบบนี้แต่พริ้วทีก็ไม่ธรรมดา
สเต็ปโต๊ะเล็กสวัสดีครับ
ดูจังหวะของบางกอกซิตี้ที่บุกใส่ศรีสะเกษ
วรพจน์พุทธไทยสงโชว์ความไวดึงหลบทางแคบได้แต่จ่ายติดแค่นิดเดียว
ต่อด้วยซีรีส์คู่กรมทางหลวงพบแคทเอฟซี
เริ่มจากบรูโน่ของแคทที่แหวกด่านแรกมาสองคน

แต่เสียดายที่จังหวะยิงถูกเซฟ
ยังเป็นโชว์ของแคทเอฟซีจากจังหวะคว่างยาว
นพดลโคกเพิ่มทรัพย์เก็บบอลได้แล้วม้วนหนี
แต่ยิงถากโคนเสาแบบน่าเสียวไส้

เกียรติยศแชล่มเขตขอโชว์ลีลาสับสยองบ้าง

แต่มุมไม่เหลือยกบอลข้ามคานออกไป
ปิดท้ายด้วยลีลาที่เหมือนกันของคนชื่อเหมือน
เริ่มจากผู้ดิตทำรถของกรมทางหลวง
ที่คอยบอลจ่ายให้เพื่อนพลิกจากรับเป็นรุก
ซึ่งสเต็ปนี้เหมือนกับกูดิโตสงเคราะห์ของสิงห์สมุทรสาคร
ที่ไขว้บอลให้เพื่อนในจังหวะโต้กลับเร็ว
เรียกว่าเหมือนทั้งชื่อเหมือนทั้งลีลาจริงๆ